คุณผู้ชมครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่หายไปจากบ้านอย่างไร้ร่องรอย
ตั้งแต่ยี่สิบสองสิงหาคมนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้าสิงหาคมไปเจอเป็นศพแล้วนะฮะ
ค่ะ อ๋อคนที่เราตามหากันอยู่ มีเสียชีวิตซะแล้วนะครับ
นี่ฮะ อาร์ตนะอาร์ต นายรัฐพลเชนชาญ อายุสามสิบสองปี
เคยเป็นข่าวแม่เขาตามหาใช่ไหม คือเมื่อวานเนี่ยไปเจอศพของอาร์ตอยู่ในป่าละเมาะ ใช่ค่ะ
ทางเข้าโครงการปลูกพืชทดแทนพลังงานของกองทัพอากาศ ในพื้นที่ตำบลปากแพรก
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะช่วงค่ำเมื่อวานนี้ นี่ฮะ
ศพเนี่ยถูกห่อด้วยเปรย์สนามลายพรางนะครับ ร่างกายก็เน่าเปื่อยแล้วนะครับ
เพราะว่าหายไปตั้งแต่ยี่สิบสองสิงหาคม แล้วสภาพศพเนี่ย
ลักษณะคือมือไพ่หลังถูกมัดด้วยเชือกแล้วก็ไม้แขวนเสื้อ
มีสายเข็มขัดอยู่ในเปรย์สนามด้วยที่เสื้อของอาร์ตมีรอยคล้ายกับรูกระสุน
โอ้ย นี่เห็นไหม อ่าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเนี่ย
ก็อย่างน้อยก็เจ็ดวัน ก็ตามที่หายไปเลยใช่ไหมคะ
หายไปยี่สิบสองวันที่สามสิบ อ่า เจ็ดวันพอดีเลยค่ะ มาเจอยี่สิบเก้า นี่
ญาติพี่น้องมาเจอศพก็กอดกันร้องไห้นะครับคุณแม่นะฮะก็คือนางชนทิชานะครับ
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นคนไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
เพื่อให้ช่วยตามหาลูกชายก็คืออาร์ตที่หายไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบสองสิงหาคมนะครับ
โดยแม่บอกว่าก่อนจะออกจากบ้านไปในวันนั้นเนี่ยลูกชายบอกว่าจะไปบ้านหมวดไก่
ซึ่งบ้านหมวดไก่อยู่หลังค่ายสุรสีที่กาญจนบุรี
บอกจะเอารถจักรยานยนต์ไปจำนำ จากนั้นก็ติดต่อลูกชายไม่ได้อีกเลย
แม่ก็ไปถามหมวดไก่ที่บ้าน หมวดไก่บอกว่า ตูนตูนชื่อนัท วัยวัฒน์วันชนะ
ชื่อเล่นชื่อตูนคือลูกชายของหมวดไก่นะฮะตูนอายุสามสิบสี่นะครับส่วนอาร์ตอายุสามสอง
หมวดไก่บอกตูนขับรถไปส่งอาร์ตที่ปากซอย
แต่ตอนหลังพอไปถามเนี่ยแม่บอกเขาเขาบอกไปส่งที่รีสอร์ทลมเย็น

ว่าตกลงแล้วเนี่ยลูกชายแม่เนี่ยไปไหนกันแน่

หมวดไก่บอกตูนลูกชายของหมวดไก่เป็นคนไปส่งอาร์ตในวันนั้น

ก็อย่างที่บอกแล้วครับก่อนที่อาร์ตจะหายตัวไป

เมื่อวานตำรวจก็เลยขอสารจังหวัดกาญจนบุรีออก

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ

แล้วก็ไปคุมตัวตูนมานะครับ
นำมาสอบปากคำที่สพเมืองกาญจนบุรี
เจ้าของคดีเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ
นี่คุณไกด์ธนกรก็ไปตามเรื่องนี้นะฮะ
ก็ยึดรถโตโยต้ายาริสสีขาวของในตูนมาด้วยนะครับ
คาดว่าเป็นอ่าคาดว่าจะเป็นยานพานะ ที่บอกว่าขับพาอาร์ตไปส่งอะ ค่ะ

คาดว่าจะเป็นคันนี้นะฮะที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
ระหว่างคุมตัวมาสอบสวนสอบปากคำนะครับ

แต่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขาอะนะ

เช้าวันนี้ตำรวจคุมตัวตูนออกมาฮะ

เพื่อที่จะ พาไปหาหลักฐานที่บ้าน ของในตูน

ของพ่อเขาคือหมวดไก่นะเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของในตูน

ลักษณะที่บ้านก็จะเหมือนกับใช้เป็นพื้นที่เลี้ยงไก่อะครับ

เราก็พยายามถามอีกรอบนึงบอกตกลงทำหรือเปล่า
ในตูนเขาบอกเขาไม่ได้ทำ

แต่สีหน้าก็ดูเครียดเลยนะฮะนี่
ตำรวจก็พามาค้นหาหลักฐานต่างที่บ้านเพิ่มเติม
ตอนที่ไปหาหลักฐานในบ้านของในตูนนะครับ
หมวดไก่พ่อของตูนเนี่ยมารออยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่หมวดไก่เห็นไหมฮะ

ที่บอกใช่ก่อนที่อาร์ตจะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเนี่ย

นี่ฮะ พ่อก็พยายามบอกลูกชายนะครับพยายามเกลี้ยกล่อมบอก
ถ้าทำผิดก็ให้รับผิดแบบลูกผู้ชาย
สุดท้ายตูนยอมรับสารภาพนะครับ

ว่าทำร้ายอาร์ตจนเสียชีวิตจริง
โดยอ้างว่ามีปัญหาเรื่องเงินทองนะฮะ
เรื่องการจำนำทองกับอาร์ตแล้วคุยกันไม่ลงตัว
แต่วันนั้นเนี่ยอาร์ตพกปืนมาด้วยจะยิงเขาก่อน
เขาก็เลยต้องป้องกันตัว

ท่านผู้ชมครับคุณไกด์ธนกรที่ลงพื้นที่ไปนะครับ

ตั้งแต่ช่วงที่อาร์ตผู้ตายเนี่ยขี่รถออกจากบ้าน มอเตอร์ไซค์นะฮะ
ทุ่มยี่สิบสองสิงหาคม
ที่แม่บอกว่าลูกชายบอกจะไปบ้านหมวดไก่

ก็บ้านหมวดไก่ก็อยู่ห่างจากบ้านของอาร์ตสักกิโลเมตรครึ่งอ่า
กิโลเมตรไม่ถึงกิโลเมตรครึ่งนะฮะ
ไปถึงบ้านหมวดไก่เนี่ยอาร์ตก็ ไปเพื่อจะขอเอารถจักรยานยนต์เนี่ยไปจำนำ
บอกต้องการได้เงินหนึ่งหมื่นบาท
จะเอาเงินพาแฟนไปเที่ยว
นี่หมวดไก่ก็โอนเงินให้เก้าพันบาท

อาร์ตเขาบอกเขาจะพาแฟนสาวไปเที่ยวอยากได้เงิน

นี่สลิปนะครับการโอนเงินนะครับ
ชื่อของอาร์ตนะรัฐพลเชนชาญนี่ฮะ
พอได้เงินมาแล้วเนี่ย
คาดว่า อาร์ตคงโอนไปจ่ายค่างวดรถอีกพันกว่าบาทด้วย
ทำให้เงินในบัญชีของอาร์ตตอนนี้หลงเหลืออยู่เจ็ดพันกว่าบาทนะครับ

แต่หักดอกเบี้ยไปก็เหลือเก้าพันเอาจักรยานยนต์ไปจำนำ
หลังจากนั้นตูนนะฮะคือลูกชายหมวดไก่ก็อาสาจะไปส่งอาร์ตที่บ้าน
เพราะจักรยานยนต์เอาไปจำนำใช่ไหมก็ไม่มีรถกลับแล้วนะฮะ
นี่ฮะตูนก็ขับรถเพื่อจะพาอาร์ตไปส่งบ้าน
แต่จากคำสารภาพของผู้ก่อเหตุนะฮะตูนบอกว่าได้พาอาร์ตเนี่ย
ไปที่บ้านของเขาอีกหลังหนึ่งก็คือหลังที่ไปตรวจค้นวันนี้ ไม่ใช่หลังบ้านพ่อ ค่ะ
เป็นหลังนี้ที่บอกเขาเอาไว้เลี้ยงไก่ด้วยนี่ฮะถามว่าพามาที่นี่ทำไม
ตูนบอกว่าต้องมาเคลียร์กันเรื่องเงินที่อาร์ตก็เคยติดค้างเขาอยู่
ต้องชำระค่าผ่อนทองให้ตูนแต่คาดว่า คุยกันไม่ลงตัวนะครับ
มันก็เลยมีการยิงกันเกิดขึ้นนะครับ
โดยทำแผนอะไรเสร็จตรงนี้นะครับ
คือวันนั้นเนี่ย หลังจากก่อเหตุแล้วในตูนเนี่ย
ได้กลับไปที่บ้านของพ่ออีกครั้งนะฮะคือบ้านหมวดไก่
แล้วพาแม่ออกไปกินข้าวข้างนอกก่อนจะพาแม่กลับมาส่งที่บ้าน
ตอนสองทุ่มสี่สิบห้าแล้วขับรถไปหาเพื่อนชื่อเอที่บ้านพักนะ
ซึ่งกล้องวงจรปิดตอนสามทุ่มนะฮะแต่เวลาในกล้องเนี่ยมันจะสามทุ่ม
ไม่ตรงกับเวลาจริงนะครับนี่จะเห็นว่าในตูนเนี่ย
ขับรถมาจอดหน้าบ้านแล้วเอก็สวมเสื้อ ไปรับเอนะ
เดินไปขึ้นรถ คือตอนนั้นเนี่ยเอบอกคิดว่าที่มารับเนี่ย
เพราะว่าปูนจะให้ไปช่วยงูเนี่ยมันคงเข้าไปกินไก่ในร้าว
ตูนมาขอความช่วยเหลือก็โอ้โหรีบเลยรีบใส่เสื้อเลย
ขึ้นรถปูนเพื่อจะไปช่วยเลยค่ะงูมันกินไก่
มันเข้าเล้าไก่ แต่พอไปถึงบ้านตูนเนี่ย อืม
อันนี้เอถูกกันตัวเป็นพยานนะนะค่ะเอบอกมันไม่ใช่งูกินไก่
มันยังไงคะ มันเจอศพอาร์ตถูกยิงตายอยู่
โอ้โหคนละเรื่องกันเลย เออแล้วตูนเนี่ยบังคับกดดันเขาให้ช่วยอำพรางคดี
ด้วยการขนศพอาร์ตเนี่ยขึ้นรถตูน เพื่อเอาไปทิ้งในป่าละเมาะ
ในพื้นที่ตะบนปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนั่นแหละ
กล้องวงจรปิดซอยบ้านของตูนนะฮะ
จะเห็นรถเก๋งสีขาวขับออกจากซอยยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ไปรับเอตอนยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะ ค่ะ
อันนั้นเนี่ยตอนที่ขับออกไปเนี่ย มีศพอาร์ตอยู่ในรถแล้ว
แล้วก็พากันเอาศพทิ้งป่าละเมาะซึ่งห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุในสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ
ทิ้งศพเสร็จในตูนก็วางแผน พาเอเนี่ยไปกบดานที่เพชรชบุรี
บอกเดี๋ยวพาไปนู่นเลยแม่เป็นเราเราจะไปกับตูนไหม
ไม่ไหวไม่กล้าไปนะคะเดี๋ยวพาไปกบดานที่เพชรชบุรี
เอก็เลยบอกผมก็เลยออกอุบาย ขอแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มข้างทาง
ไปด้วยสงสัยจะไม่รอดค่ะก็ใช้จังหวะนั้นนั่นแหละ
ขึ้นวินจักรยานยนต์ออกไปขึ้นรถตู้แล้วหนีกลับบ้าน
ส่วนตูนก็หนีไปต่อจนกระทั่งเมื่อวานก็ถูกจับกลุ่มตัว
นี่ฮะทุกผู้ชมครับโอ้โห แต่เขาอ้างว่าอาร์ตจะยิงเขาก่อน
ก็เลยต้องยิงเพื่อป้องกันตัวแม่คุณไกด์ธนกรนะครับได้คุยกับหมวดไก่นะฮะพ่อของตูนนะครับ
วดไก่บอกว่าลูกชายเนี่ยเคยถูกจำคุกในคดียิงคนตายมาก่อนแล้ว
เมื่อปีห้าเก้าเพิ่งออกจากคุกเมื่อปีที่แล้ว
ความจริงก็ดูเหมือนกับพฤติกรรมจะดีขึ้น เขาก็รับปากว่าจะดูแลพ่อแม่ แต่
จะเป็นคนดีสุดท้ายนี่ไปยิงเขาตายอีกแล้ว
ส่วนผู้ตายเนี่ยก็คืออาร์ตเนี่ยหมวดไก่บอกความจริงผมรักเหมือนลูกอีกคนนึงเลยนะ
ให้ยืมเงินตลอดค่ะเพราะเวลาเขามาคือยืมเงินเนี่ยเขาคืนตรงเวลา
ก็อยากจะฝากขอโทษไปยังครอบครัวของอาร์ตด้วยเพราะว่าตัวเขารู้สึกเสียใจมากเหมือนกัน นี่ไม่รู้พ่อไม่รู้เลย พี่ตูนก็ไม่ไม่พูดเลยพ่อบอกว่าตูน พี่ตูนแกไปบอก
ตูนได้ทำอาร์ตไหม ได้ทำเขาเปล่าเออบอกว่าได้ทำเขาไหม แล้วมันก็ อย่างนะเลยบอกว่าถ้าทำรับสารภาพไปเลยเสียใจ
พอรู้ว่าพอรู้ว่าตูนทำเนี่ยโอ้โหพ่อขนลุกหมดเลยนั่งอยู่หน้าโรงพักเมื่อคืนนี้

ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่วัดทุ่งแสงสว่างเจริญธรรมที่กาญจนบุรีนะฮะ
ครอบครัวรับศพของอาร์ตมาตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับ

น้องเขาบอกว่าแล้วเขาจะลงนี้ผมก็เลยบอกว่านั้นเดี๋ยวผม ไปก่อนนะ
เขาบอกเดี๋ยวเพื่อนเขามารับเขาพูดแค่นั้นนะครับผมก็เลยขับรถไปเลยครับ
เพราะทุกวันนี้น้องยังไม่กลับบ้านยังหาตัวน้องไม่เจอ

ยังยังไม่ได้ข่าวอะไรเลยทุกอย่างเลย
อ้าวแล้วมันได้ติดตรงติดต่อกลับมาเลยอะแม่
ถามแม่ว่าอ้าวเหรอแม่ แล้วน้องได้ติดต่ออะไรกลับมาบ้างไหม นี่เห็นไหม
สุดท้ายความจริงก็ปรากฏนะ แม่ของอาร์ตบอกว่าไม่เชื่อนะฮะ ค่ะ
ที่ในตูนคนก่อเหตุอ้างว่าอาร์ตเนี่ยจะยิงตูนก่อน
ก็เลยต้องยิงอาร์ตเพื่อป้องกันตัว

ยังทำใจไม่ได้ที่สูญเสียลูกชาย

ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินคดีกับในตูนให้ถึงที่สุด

แต่เขายังมีลูกให้ให้เห็นหน้า
ในขณะที่แม่ไม่มีอะไรให้เห็นอีกแล้ว ตอนนี้ตำรวจคุมตัวในตูนไว้นะครับที่สภ.เมืองกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝาก